สลิดน้อย
สามซ่าหลากสี
มีอีกหนึ่งท่านเพิ่งมาใหม่เลยครับ น้องใหม่เลยอะน้องใหม่ ครับ
น้องๆมาเจออ้าวสวัสดีครับพี่ไอซ์
ทำไมถึงชอบแนวเพลงล็อกมีที่มาที่ไปไหม?

บอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
ตอนที่หนูอยู่ในท้องคุณแม่ค่ะ เปิดเพลงภาษาอังกฤษให้ฟังทุกวันเลยค่ะ
หนูจำได้ตั้งแต่หนูอยู่ในท้องเลยเหรอลูก
สตูปิดคิวปิดสต๊อปปิดกินโนเม

เท่านั้น สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
และเด็กน้อยทั้งสองทีมนะครับจะมาใช้เสียงเพลงเพื่อบ้านเกิดของตัวเองครับ
ทีมที่เป็นผู้ชนะก็จะสามารถคว้าทุนน้ำใจ

แสนบาท

สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฮ่าฮ่า สวัสดีครับ ทั้ง

เคยเจอความซ่าของเด็กมาแล้ว

แต่มีอีกหนึ่งท่านเพิ่งมาใหม่เลยครับ น้องใหม่เลยอะ กรรมการ น้องใหม่ ครับ

คืออันนี้ผมบอกเลยว่ามันสองมาตรฐานมากนะฮะ

เวลาบีฟกับผมเนี่ยใช้ทางโทรศัพท์
แต่มาบีฟกับคุณโตนี่ใกล้ชิด
เกินไปแล้ว เอ่อ

ผมได้ยินเสียงวอร์มเสียงกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
แล้วก็ผมก็มีน้องๆมาเจอ

มาถึงสองทีมแล้ววันนี้

เตรียมขึ้นมาสู่เวทีซ่าแห่งนี้แล้ว
ขอเชิญพบกับเด็กซ่าทั้งสองทีมบนเวทีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับ พี่เลี้ยงสุดแซ่บของเรานะฮะพี่แซคชุมแพครับ
แต่ละทีมนะฮะชื่อทีมชื่อว่าอะไรลูกฝั่งนี้ ลูกไม้ ลูกไม้ ลูกไม้ หลากสี โอ้ยมีประสานเสียง โอ้โหเพราะมาก ไม่มีประสานเสียงด้วยเว้ย ประสานเสียง
ลูกไม้หลากสี แต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง
ลูกไม้หลากสีลูก สวัสดีค่ะหนู
ปูนค่ะ อายุเก้าขวบค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อ บี เอ็ม ครับ อายุ สิบ ขวบครับ สวัสดีครับ ชื่อภูครับ อายุ สิบสอง ขวบครับ เออ อืมอีกหนึ่งทีมครับทีมอะไรครับ สลิดน้อยสามซ่า สลิดน้อยสามซ่าประกอบด้วยส
ชิกชื่ออะไรกันบ้างครับ สวัสดีค่ะ ออกัสค่ะ อายุเก้าขวบค่ะ สวัสดีครับ ชาดำครับ อายุแปดขวบครับ สวัสดีค่ะ น้องแก้มค่ะ อายุเก้าขวบค่ะ อืม เขาจะมาเพื่อใครมาทำ
ทีมแรกที่จะมาใช้เสียงเพลงสู้เพื่อชุมชนอันเป็นที่รักของตัวเองก็คือทีมสลิดน้อยสามซ่าจากจังหวัดสมุทรปราการทีมนี้ร้องเด่นเต้นสุดแรงสมาชิกในทีมประกอบด้วยน้องชาดำอายุแปดขวบ
การุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบ ถ้าฟังจบแล้วรับรองว่ารักชาดำแน่นอนครับ
น้องแก้มอายุเก้าขวบ
น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาอายขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น
และน้องออกัสอายุเก้าขวบ
ชอบก็ให้แม่มาขอ อย่ารอให้มันนานแรง
อย่าลืมเชียร์หนูด้วยนะคะ ออกัสสมุทรปราการค่ะ

ด้วยใจที่รักผู้สูงอายุทั้ง

มูลนิธิวัยวัฒนานิวาส
บ้านพักคนชราที่ถูกทอดทิ้ง
เด็กทั้งสามให้สัญญากับผู้สูงอายุที่นั่นว่า

จะโชว์ลีลาเพื่อคุณยาย
และจะโยกย้ายให้สุดกำลัง
สลิดน้อยสามซ่า เย้

สำหรับทีมที่สองก็คือทีม

ในการประกวดร้องเพลงตามเวทีต่าง
แต่ปัจจุบันกลายเป็นเพื่อนที่รักกัน
สมาชิกในทีมประกอบด้วย
น้องข้าวปุ้นอายุเก้าขวบ
คิดคิดแล้วแค้นสุดขีด

ต้องทำร้ายกันอย่างนี้
อย่าลืมเชียร์น้องข้าวปุ้นสุดฤทธิ์แน่นอนค่ะ
น้องภูอายุสิบสองขวบ
อยากได้เป็นแฟน
แทนความว้าเว
ถ้าเธอโอเค
กระเรียมเรเรไร

เจ้าอยู่เด้อ คำแพง ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้น้อง บี เอ็ม ด้วยนะครับ
ด้วยความตั้งใจที่อยากจะทำ
เพื่อมูลนิธิบูรณพุทธ
ซึ่งมูลนิธินี้จะเป็นสะพานบุญสร้างวัด

วันนี้เด็กพร้อมแล้วที่จะเข้ามาสู้

พวกเราพร้อมจะคลื้นเครง
เรื่องเสียงเพลงเราไม่กลัวใคร
ร้องเต็มที่ ขยี้เต็มเพลง
ทีมลูกไม้หลากสี สู้

สองทีมนี้หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาก่อนดี
ก็สำหรับยกแรกนะครับ เอาตัวจิ๋วก่อนก็แล้วกันครับ น้องข้าวปุ้นครับผม ครับผม เหรออ้าวแล้วส่วนฝั่งปลาสลิดล่ะ ปลาสลิดน้อยนะครับ ขอเป็นน้อง ออกกันครับผม ครับผมสำหรับ ออกกันนะฮะ แจ็คครับลูก สูสีสูสี
ยกนี้นะครับผมจะเป็นการปะทะกันระหว่างร็อกปะทะ อาร์ แอนด์ บี เพราะฉะนั้นข้าวปุ้นและออกัสจะ

เพราะฉะนั้นขอเชิญน้องออกัสประจำที่ครับลูก
เห็นตัวเล็กแบบนี้ไม่ธรรมดานะคุณ

มีที่มาที่ไปไหม เพราะว่ามันได้แหกปาก

แสดงว่าหนูชอบตะโกนเหรอ
เวลาตะโกนเวลาแหกปากเนี่ย
มันเป็นยังไงความรู้สึกเราที่ได้กลับมาเป็นไง?
ก็รู้สึกว่ามันได้ระบายอะค่ะ
กระทั่งทุกข์ก็อยากตะโกนสุขก็อยากตะโกนเงี้ยเหรอลูกเหรอ ถ้าสมมุติว่าโอ้โหวันนี้เรา ใช่ค่ะ
ไงลูก ดีใจจังเล
เพลงที่หนูจะมาร้องวันนี้เป็นเพลงตะโกนไหม เหรอ วันนี้เป็นเพลงอะไรลูก ก็ตะโกนอยู่นิดนึงค่ะ วันนี้เป็นเพลงเสียใจได้ยินไหมค่ะ วันนี้มา

ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปรียมจึงล้นไปด้วยความหมาย
ทุ่มเททั้งใจ ทุ่มเททั้งกาย
และหวังให้เป็นดังความฝัน
ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล
แต่เสียใจ ได้แต่เสียใจ
บอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิต
เมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไป
ฉันก็คล้ายเหมือนคนที่สิ้นหวัง
ฉันกับเธอนับจากวันนี้
เป็นแค่ความหลังแต่มันเสียใจแต่มันเสียใจ
บอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป
รักและเกินรักจนไม่มีให้ใคร
หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป
สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผันไปได้เพียงนี้
ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล
ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้งไปจากใจฉัน
ได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจ
บอกว่าฉันเสียใจดี
นไหม หวัง
จะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิต
เมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไป
ฉันก็คล้ายเหมือนคนที่สิ้นหวัง
ฉันกับเธอนะจากวันนี้เป็นแค่ความหลัง
แต่มันเสียใจแต่มันเสียใจ
บอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป
รักเหลือเกินรักจนไม่มีให้ใคร
หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป
สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป
สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ ขอบคุณค่ะ

น้อยมหัศจรรย์เปิดศึกมาได้น่ากลัวมากเลยอะ

เด็กน้อยออกัสเป็นไงบ้างเห็นเพื่อน

ฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ดีนะลูกนะต้องสู้กันนะ

ในลักษณะข้าวปุ้นต้องได้พ่อมาเยอะนะ ข้าวปุ้นไอ้ ครับ
มันเป็นการแสดงที่แบบคนโตเขาแสดงเลยนะแบบเนี้ย
คิดไม่ถึงว่าจะขนาดนี้เกินที่คาดมาก ๆ เลย
เพลงนี้มันเป็นเพลงซีนอารมณ์เนอะ
แล้วอารมณ์เนี่ยพี่หอยเนี่ยพูดแบบว่าตลอด
นั่งชมอยู่ตลอดเลยแบบ อารมณ์เพลง เออ พูดตอนไหน อะงั้นพี่หอยต่อเลยอะอะ ชมตลอดตั้งแต่เริ่มอะเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังจะบอกเขาเกริ่นมาเล่าเรื่องอะ
เรารู้เลยว่าความรู้สึกในเพลงเขาเต็มเปี่ยม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องชื่นชมสมัยนี้คือ
รอเรือ ลอลิงคำควบกล้ำในประโยคแรกนี่ ใช่ เพราะว่ารักจึงเปรียบ
นั้นเป็นดังชีวิต นี่บอกเลยนะต้องทำท่าเรือใหม่
สามลำ

แล้วพี่ก็จะบอกว่าข้าวปุ้นทำได้ดีทุกโน้ตเลยทั้งเพลงเลย
แล้วก็จะมีช็อตหลาย ๆช็อตที่แบบข้าวปุ้นหันมาแล้ว
สายตาข้าวปุ้นนี่แบบ จิกแบบจิกไปเอาตายอะอืม

พี่แบบพี่ทำอะไรผิดหรอ จริงๆ ฉันกับเธอน่ะ
จากวันนี้เป็นแค่ความ
คนที่ยืนอยู่บนเวทีอะมันมันมันดีมาก
ไม่น่าเชื่อว่าแบบเราเราจะเห็นนี้ในในตัวเด็กอายุขนาดนี้อะไรเงี้ย
เก่งมาก ๆ เลยครับ พี่ตกใจเลยอะสุดยอด
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากครับ
คำชมล้นหลามมากเลยนะลูกนะ
น้องข้าวปุ้นร็อกเกอร์จิ๋วแต่เสียงทรงพลัง
เปิดเวทีได้อย่างยอดเยี่ยม
น้องออกัสจากทีมสลิดน้อยสามซ่า

ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยเด็กกันนะครับ
ข้าวปุ้นร้องเพลงดีมากๆเลยค่ะ

ตัวเล็กแต่ว่าพลังเยอะมาก
แต่ว่าก็อย่าเพิ่งเชียร์แค่พี่ข้าวปุ้นนะคะ

อย่าพลาดชมครับพี่น้องครับ
ตอนที่หนูอยู่ในท้องคุณแม่ค่ะ คุณแม่
เปิดเพลงภาษาอังกฤษให้ฟังทุกวันเลยค่ะ
แค่คนรักที่หล่นหาย
แค่ความรักหนึ่งผ่านไป
มันเสีย
บอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม

เสียใจได้ยินไหมนะครับกับน้อง

และต่อไปครับถึงคิวของน้องออกัสแล้วนะครับ
มากับผลงานเพลงเสียใจแต่ไม่แคร์นะครับผม
จะร้องได้พริ้วไหวสักแค่ไหนนะครับ
ไปติดตามชมเลยครับพี่น้องครับ
เมื่อสักครู่นี้นะลูกเห็นเพื่อนเขาไหม
เวลาเขามีความสุขเขาชอบตะโกนออกมา
แล้วหนูล่ะออกัสหนูมีความสุขหนูใช้วิธีการไหน
ร้องเพลงค่ะ เต้นบ้างเล่นกับน้องบ้างพักเสียงบ้างอะไรอย่างเงี้ย

ทำไมถึงชอบแนวเพลงสากลมันเริ่มจากอะไร?
เพราะว่าตอนที่หนูอยู่ในท้องคุณแม่ค่ะ คุณแม่เปิดเพลงภาษาอังกฤษให้ฟังทุกวันเลยค่ะ
หนูจำได้ตั้งแต่หนูอยู่ในท้องเลยเหรอลูก

ดนตรีทำให้คนอารมณ์ดีนะขอลองแซมเปิ้ลสักหน่อยได้ไหมลูก

สมมุติสมมุติ Stupid Cupid.
ไปกินน้ำ

เสียใจแต่ไม่แคร์
จบดีแล้วอยู่ดีแล้ว

ใช้ชีวิตแบบส่วนตัวได้ไหม
ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักเธอยังไง
ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายแรงเท่าไร
ก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไง

กที่หล่นหาย
แค่ความรักหนึ่งผ่านไป
เหมือนต้องเข้าแข่ง
คงจะมีบางทีมันก็แพ้
ก็แค่น้ำตาที่มันไหล
แค่นอนพักไหม
นานมันก็สางมา
โยนจิตเสียให้กับเธอไปบอก

แค่เสียใจแต่ไม่ แค่
จากวันนี้จากตรงนี้นาทีนี้
จำเอาไว้คนคนนี้ไม่ได้เหงา
เพราะฉันทิ้งเรื่องเก่าๆและฉันคบคนใหม่แทนเธอแล้ว
ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักเธอยังไง
ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายได้เท่าไร
ก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไง

แค่คนรักที่หล่นหาย
แค่ความรักหนึ่งผ่านไปเหมือนของเขากัน
จริงทุกครั้งจะทนมันแรงยังไง
คงจะมีบางทีมันก็แพ้
ก็แค่น้ำตา

แค่นอนพักไหม
นานมันก็สางไป
หยดที่เสียให้กับเธอไป
บอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์
เมื่อจะไปไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจำเอาไว้
รู้ไหมว่าจะได้จาก

เก่งจังเลย
แค่คนรักที่หล่นหาย
แค่ความรักหนึ่งผ่านไป

ถึงทุกครั้งจะจนแรงยังไง
คงจะมีบางทีมันก็แพ้
แค่นอนพักไหม
น้ำมันก็สางไหม
หยดที่เสียให้กับเธอไป
บอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แค่
ก็แค่น้ำตาที่มันไหล
แค่นอนพักหลับตาแล้วก็รับ
สิ่งที่เสียให้กับเธอไป

แต่ไม่แคร์

ขออนุญาตพี่โตก่อนเลยครับเป็นไงครับ

หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไป

ตั๊กว่าร้องออกมาด้วยแบบว่า

ทั้งสองคนเลยอะข้าวปุ้นก็อยู่ในอารมณ์เพลง

คิดดูสิถ้าเกิดลูกฝึกฝนฝึกฝนนะ
ลูกไประดับโลกแน่นอน
น้องข้าวปุ้นก็คือเกินคาด

ส่วนคนนี้ถึงคาด

ยังยัง แต่ต้องบอกเลยเพลงของคุณหวายเนี่ย
น้องหวายเราเนี่ยเป็นเพลงที่ร้องยาก
เขาเขาไปแบบไม่มีจำกัดอะ
แล้วน้องออกัสก็ทำได้ได้ได้ดี
แสดงว่าต้องต้อง ฟังเยอะอะหูดีมาก หู
คำสุดท้ายเป็นคำที่จำมากคือ
ไม่แคร์ ฉันแค่

แตะอยู่ที่กระเดือกหรือว่าเพดาน

คือตอนนี้ทุกคนไม่ไม่ไม่ผิดพลาด
แต่ตอนนี้กำลังนึกถึงเรื่องต้องมีคนชนะคนหนึ่งใช่ไหม

ตอนนี้พี่ลำบากใจบอกตรงขอบคุณครับ
เอาละกรรมการเริ่มลำบากใจนะฮะตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับในวันนี้
เขาร้องดีมากเลยอะหวั่นใจแทน

ทีมออกัสก็ดีกันนะครับ แต่ทีมเราก็สู้ไม่ถอยนะครับ

น้องออกัสใช้ความน่ารักสดใสมาสู้
ถือเป็นกลยุทธ์ที่น่าจะทำให้กรรมการหนักใจไม่ใช่น้อย
ช่วงหน้ารู้ผลกันครับ
และทีมที่ชนะในยกที่หนึ่งนี้คือทีม ด่ามันเสียใจด่ามันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจดี
แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไป
ขอเชิญน้องเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีพร้อมพี่เลี้ยงครับ
ซ่า
แซคครับเป็นยังไงบ้างเปิดศึกมาทั้งสองคนนี้
ครับก็รู้สึกประทับใจครับน้องเก่งมากทั้งสองคนครับผม
พูดได้แค่คำเดียวเลยว่าเฉียบ
ขอบคุณพี่แซคมากครับ
มาถึงหน้าที่ของท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านแล้วครับ
ในยกที่หนึ่งนี้คณะกรรมการทั้งสามท่าน
จะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
ระหว่างสาวร็อกและสาว อาร์ แอนด์ บี
ผลิตน้อยสามซ่าและลูกไม้หลากสี
และทีมที่ชนะในยกที่หนึ่งนี้คือทีม
สลิดน้อยสามซ่าเป็นผู้ชนะในยกที่หนึ่ง
น้องออกัสนะฮะได้คะแนนนำไปแล้วหนึ่งคะแนนเป็นคะแนนสะสมนะครับ
คุณผู้ชมครับมาลุ้นกันว่าในยกหน้านะครับทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ
ในร้องได้ยกกำลังซ่ายกหน้าครับ
สู้
น้องออกัสใช้ความลงตัวในการเลือกเพลงที่สอดคล้องกับบุคลิก
คว้าคะแนนแรกไปครองก่อน
แต่การแข่งขันเพิ่งจะเริ่มต้น
มาเอาใจช่วยเด็กเสียงดีมีน้ำใจได้ใหม่
ในยกหน้าของร้องได้ยกกำลังซ่า
ยินดีด้วยนะออกัสร้องเพราะมากเลย

ทั้งสองเก่งมากๆเลยครับผม ขอบคุณค่ะ

เป็นการปะทะกันระหว่างลูกทุ่งสายแดน
ปะทะเพลงไทยร่วมสมัยนะครับอย่าพลาดได้
กับกิจกรรมร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโด
มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
ร่วมสนุกและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง
เออเดี๋ยวนะ

อยากกิน บะหมี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอาโน้ตนั้นเลยเชื่อพี่เลย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบ

และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบ